ดูเรื่องนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เมื่อวานนี้ที่มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเฉียวชนวัยรุ่น

นี่ค่ะดูสภาพรถนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้ก็เข้ามอบตัวแล้วนะคะ

เมื่อประมาณสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี่แหละค่ะ

นายกอบตบ้านโนนพาตัวนายภัยบูล
ศรีระวงประหลัดอบตบ้านโนน
ไปพบกับตำรวจสพน้ำพอง

ก็ตั้งข้อกล่าวหาสามกระทงนะคะ
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย

เกิดเหตุแล้วไม่ยอมหยุดรถช่วยเหลือค่ะ

แล้วก็พร้อมให้ดำเนินการตามกฎหมาย
วันนี้เอากระเช้าไปขอโทษคู่กรณีด้วยนะคะ
แล้วก็มอบเงินสด แปดพัน บาทเป็นค่าซ่อมรถ

ไม่ให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้นอีกแน่นอนค่ะ

โอกาสข้างหน้าก็คงจะเป็นบทเรียนนะครับ

ก็ฝาก ขอโทษน้องนะครับที่ มีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
ก็มีการ ผูก สินไหมค่าทดแทน
ให้กับน้องที่เป็นคู่กรณี